คือเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหประเด็นร้อนฉ่าก็คือเรื่อง
การจับคั่วรัฐบาลแล้วก็มีกระแสข่าวว่า

เพื่อไทยกับพลังประชารัฐเขาจะจับมือกัน
ถึงขั้นถ้าเพื่อไทยได้อันดับหนึ่งก็ตามเนี่ย
ก็จะยอมยกตำแหน่งนายกให้กับพลังประชารัฐ
ให้หัวหน้าพักคือบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณเนี่ย
ได้เป็นนายก คุณทักษิณชินวัฒน์
เมื่อวานนี้โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์
เพราะคุณวิรัติรัตนเศรษฐ์แกนนำพรรค
ลังประชารัฐเนี่ยพูดเรื่องนี้ ให้สัมภาษณ์เอาไว้
คุณทักษิณโพสต์บอกตอบวิรัติเรื่องยกตำแหน่งนายก
ให้ป้อมให้บิ๊กป้อมเนี่ย

สองผมไม่เคยสื่อสารกับคุณวิรัติมานานแล้ว
ไม่เคยคุยกับพลเอกประวิทย์มาสิบเจ็ดปีแล้วด้วย
สามผมมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะได้สสเกินกึ่งหนึ่ง
เชื่อว่าพักไม่โง่พอที่จะยกตำแหน่งนายก

คุณทักษิณใช้คำว่าป้อมยกให้ป้อมนี่นะฮะ
วันนี้นักข่าวไปเจอบิ๊กป้อม
มีประชุมคอรมอนะฮะที่ทำเนียบ
คอรมอชุดรักษาการเนี่ยนะครับ
บิ๊กป้อมว่าอย่างไรเดินออกมานี่ยิ้มก่อนเลยเห็นไหม
วันนี้ดูอารมณ์ดีมากเลยนะคะยิ้มหวานมาเลยอะ
พอนักข่าวถามเรื่องนี้ท่านว่าอย่างไร

บิ๊กป้อมบอกตอบไปแล้ว
นักข่าวก็งงว่าเอ๊ะท่านตอบตอนไหน
เดินออกมาก็เห็นท่านยิ้มอยู่

คุณวิรัตรัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ที่ออกมาพูดประเด็นนี้นะฮะ
จนกลายเป็นประเด็นใหญ่ณขณะนี้เนี่ย

คุณวิรัติบอกได้แจ้งกับทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายแล้ว
ว่าผมจะไม่ขอพูดในเรื่องนี้เพิ่มเติมอีก
ไม่รู้ฝ่ายไหนบ้างสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งต้องคือฝ่ายพรรคพลังประชารัฐของตัวเองแน่ๆ อีกฝ่ายหนึ่ง ค่ะ ค่ะ

คุณวิรัตบอกจากนี้ไปขอให้ทุกคนดูตัวเลขสสหลังวันที่สิบสี่พฤษภาคมวันเลือกตั้ง
วันนั้นนั่นแหละจะได้เห็นกันชัดเจนว่า
ประเทศไทยจากนี้ไปจะเดินหน้าอย่างไร

ตัวเลขสอสอของแต่ละพักจะเป็นคำตอบที่ชัดเจน
ตอนนี้ยืนยันยืนยันว่าไม่ได้ฝันนะ
แต่ขออยู่ในเหตุผลของความเป็นจริง
เรื่องอื่นที่ว่าฝันกลางวันอะไรผมไม่ได้ฝัน
อันนี้ก็อยู่ในเหตุผลของความเป็นจริง

ช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ

กรุงเทพเขตธนบุรีของพัก
คือนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรหาเสียงนะฮะ

ดิเดตนายกของพักเก้าไกลมีคนเดียว

และ พรรค ขอ สนับสนุน นายก เขาก็ คุ้นเคยกับพื้นที่ เดิมอยู่แล้วแต่ก็ไม่เป็นปัญหาเรา

อยู่ในบัญชีรายชื่อนะฮะ

จัดเวทีปราศัยใหญ่ที่หน้าสารากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
แกนนำพักก็ไปขึ้นเวทีปราศัยกันนี่ฮะเหมือนเดิมนะครับ
นำโดยคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์
คุณสมศักดิ์เทพสุธินคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
จากกลุ่มสามมิตรที่กลับมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็ไปด้วยนะฮะ
มาเวทีแรกเลยในการช่วยพักปราศัยหาเสียง
ที่พระประแดงสมุทรปราการเนี่ยพื้นที่แข่งขันสูงนะฮะ
วันนี้พบว่ามีการทำลายป้ายหาเสียงของพักการเมืองกันแล้วนะครับ
นี่โดนไปแล้วนะฮะนี่ครับ
เป็นของพรรคภูมิใจไทย เพื่อไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์
โดนกันทั่วหน้านะครับที่พระประแดงสมุทรปราการ
คือสสเขตเนี่ยจะสมัครสามเมษายน บัญชีรายชื่อสี่เมษายน ค่ะ
สอสอเขตค่อนข้างลงตัว ว่าใครจะลงเขตไหนอะไร
คือเขาเก็บเงียบเพราะว่าพักเองเขาก็ยังเคาะกันไม่เสร็จ
เพราะแต่ละพักเขาจะประเมินแล้วว่าคือครั้งนี้คาดว่า
เพราะฉะนั้นสามแสนห้าหมื่นคนแต่ละพักเขาจะรู้แล้วในพักในพักเราเนี่ย
น่าจะได้กี่ลำดับ อ่าถึงจะได้ ต้องเลือกไง

คุณตันนะจิตภัทรกฤษฎากร อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์
ไม่รู้เชิงตัดพอหรืออะไรยังไง ว่ายังไงคะ?
คุณตันบอกอยู่ที่ไหนก็ได้ที่เขาเห็นคุณค่า อืม
วันนี้ไม่ยึดติดว่าจะต้องเป็นบ้านหลังไหนขอ
เพียงมีอุดมการเดียวกันและให้โอกาสเราได้ทำงาน เอ๊ะ
ก็เลยกันว่ากันว่าปาร์ตี้ลิสต์ประชาธิปัตย์ลำดับต่างว่าใครจะอยู่ลำดับไหนเนี่ย
หนึ่งถึงร้อยเนี่ยอาจจะยังไม่ลงตัวหรืออย่างไร
โอ้โหคุณจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าพักบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
จะคุยกันในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคนะฮะ ค่ะ
พลังประชารัฐเองวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเดี๋ยวรอดูกันกันแล้วกัน

คือต้องบอกว่าการเมืองหลังจากนี้เนี่ยกระพริบตาไม่ได้เลยนะพี่อุ๋ย
ยังไงฮะ หยอดตาค้างรอไว้เลยนะคะ
กระพริบตาไม่ได้เลยอันนี้ดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะ
เป็นนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ศาสตราจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีนะคะ ครับ
คือท่านบอกเลยบอกว่าจากการติดตามและเก็บข้อมูลสถานการณ์
ทางการเมืองมาตลอดกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยนะ
กระพริบตาไม่ได้จริงเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้
การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันต่างจากเมื่อปีหกสองนะ
เพราะตอนนั้นเนี่ยต่อให้เลือกใครมามันมีชื่อนายกแปะข้างฝาเอาไว้แล้ว
แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกัน เพราะ ทักษิณส่งกล่องดวงใจของตัวเองมาลงสนาม

พลเอกประวิทย์และพลเอกประยุทธ์ต้องต่อสู้กันเอง
เพื่อวัดว่าใครจะได้เป็นนายก

มันอาจจะได้เห็นการหารือเจรจากันเพื่อจัดตั้งรัฐบาล
ส่วนตัวของศาสตราจารย์สุริพันธ์นะคะ ประเมินเอาไว้คือ
เพื่อไทยจับมือกับพักฝ่ายค้านเดิม
หรือเพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐ
ซึ่งวิธีนี้เนี่ยอาจจะทำให้ประชาชนบางส่วนผิดหวัง
แต่ถ้าคำนึงถึงหลักทางการปกครองอาจจะเป็นเรื่องปกติ
เพราะด้วยกลไกของรัฐธรรมนุนที่เขียนเอาไว้เนี่ย
มันเหมือนเป็นการตีกรอบไม่ให้ประเทศ นี้ มีการ พัฒนา ระบบ การเมืองประเด็นเนี่ยมันไม่ ได้อยู่ ที่ว่า ใครจะร่วมกับ ใครเท่าไหร่
เพราะฉะนั้น อาจจะได้ เห็นการพลิกขั้ว การเมือง จับมือ ตั้งรัฐบาลก็ได้ มากกว่า ร่วมแล้วคุณจะ ทำอะไร หมายความว่าถ้าเกิดไม่ไม่เปิดโอกาส ให้มีความยืดหยุ่น โดยเงื่อนไขของตัวแปรเลือกตั้ง ปัจจัยระบบเลือกตั้ง แล้วก็ความเข็ดของพรรคเล็กพรรคน้อย ดังนั้นตรงนี้ถ้าไปบวกกับพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมเนี่ยจาก สี่สิบ มัน
ขึ้นมาเป็นประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีเนี้ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราอาจจะบอกได้ชัดเลยว่าคะแนนบัญชีรายชื่อของเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยมาแน่นะคะ แต่ในในคะแนนเขตเนี่ยเราประเมินได้ยากมาก
หลังเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าความไม่แน่นอนคือความแน่นอน
แล้วเราจะเห็นการต่อรองที่หนักมาก
แต่ก็ยังเชื่อว่าในที่สุดแหละนะคะ
พลเอก ประวิตรนะคะอาจจะ ต้องยอมที่จะร่วมนะคะโดยที่ไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

นะคะแล้วถ้าเกิดประเมินว่าตัวเองได้เจ็ดสิบที่นั่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าพรรคที่จะเสียหาย หลายแสนเนี่ยก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติ
ตอนนี้ความเป็นไปได้เนี่ยมันมีสามทางนะคะ
ก็คือว่าเพื่อไทยกับพรรคฝ่ายค้านเดิม
ประเมินว่าได้เกินครึ่งของสภาผู้แทนราษฎรคือมากกว่า สองร้อยห้าสิบ แน่ๆนะคะ
จะสามารถดึงสวมาสนับสนุนได้แค่ไหน

ซึ่งคิดว่าจะได้น้อยกว่า

ให้ดูเป็นต้นประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่า
ใครจะร่วมกับใครเท่าไหร่ มากกว่าร่วมแล้วคุณจะทำอะไร
หมายความว่าถ้าเกิดไม่ไม่เปิดโอกาส ให้มีความยืดหยุ่นของจัดพรรคร่วมรัฐบาล
ระหว่างพรรคใดก็ได้เนี่ยมันจะเกิดทางตันทางการเมือง
เดี๋ยวหลังเลือกตั้งก็ได้คำตอบค่ะนะแต่ว่าถ้าใครคอการเมืองเนี่ย
หลังจบไทยรัฐนิวโชว์ดูต่อ เปิดปากกับภาคภูมิ
วันนี้ผมคุยกับดาราสี่ท่านที่มาลงสมัครสอสอ

แล้วมีคำถามสำคัญผมถามว่าสมมุติถ้าได้เป็นสอสอนะ
เข้าไปในสภาแล้วต้องโหวตเลือกนายกโดยมีสวสองร้อยห้าสิบคนร่วมโหวตด้วยเนี่ย อ่า
จุดยืนของคุณคืออะไร เดี๋ยวรอฟัง โอเค